ช่วงนี้ชัดข่าวเที่ยงมาดูประเด็นทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
ออกมาบอกว่าอาจจะลาออกจากตำแหน่งนะคะ
จนทำให้นายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้าลาออกก็จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ แต่งตั้งใหม่
เรื่องนี้นะคะก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งมีขึ้นวันนี้
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะก็ออกมายืนยันว่าไม่คิดจะลาออกจากตำแหน่งเป็นการพูดเล่น
กับนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยเหนื่อยแม้ว่าจะทำงานมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วก็ตามนะคะ
ติดตามรายละเอียดการประชุมพร้อมทั้งรายละเอียดอื่นๆจากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
นะคะรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะได้เยี่ยมชมบูธที่นำมาจัดแสดงก่อนเข้าร่วมประชุม
โดยชื่นชมนวัตกรรมดิจิทัลไทยแลนด์ที่สามารถผลิตนวัตกรรมใหม่ๆจากฝีมือคนไทยได้ค่ะ
ก่อนการประชุมนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม
โดยก่อนเข้าร่วมประชุมนะคะก็ได้เยี่ยมชมผลงานบรรจุภัณฑ์ที่ชนะการประกวดระดับโลกและเอเชีย
อย่างตุ๊กตากระเป๋าหนุมานที่ออกแบบเป็นพิเศษเป็นหน้าลุงตู่เพื่อมอบให้นายกรัฐมนตรีสองตัว
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวว่าถือเป็นการต่อยอดแต่ควรทำให้เล็กกว่านี้เพื่อง่ายสำหรับการขาย
พร้อมพูดติดตลกด้วยนะคะว่าตุ๊กตารูปหน้าตัวเองไม่ต้องทำเพราะกลัวจะขายไม่ได้ค่ะ
มนตรี ยืนยันด้วยค่ะว่าไม่เคยเหนื่อยแม้จะทำงานมากว่า ห้าสิบ ปี
พร้อมขอให้สื่อมวลชนถามคำถามนายกรัฐมนตรีอย่างสร้างสรรค์
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานค่ะ ผมบอกผมแก่ผมไม่บ่นนักการเมืองบ่นลาออกไม่ได้
ผมท่านนายกเขาก็ผมก็คุยกับท่านนายกแบบเนี้ยไม่ได้ไม่ได้นะคุยธรรมดาคุยเล่นกัน เนี่ยเหนื่อยนักข่าวนี่แหละ เหนื่อยนักข่าวนี่แหละนักข่าวถามโอ้ อะไรสิ่งที่ไม่ควรถามก็ถาม สิ่งที่น่าจะถามก็ไม่ถามไอ้ดีๆไม่ถามเหนื่อยเรื่องอะไรไหมคะเหนื่อยเรื่องอะไรไหมคะ เป็นประเด็นจะถามทุกทีนะ พลเอกประวิตรยังกล่าวถึงกรณีทนายความวัดธรรมกาย
ยื่นสารขอถอนฟ้องหมายจับพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ว่าให้ไปถามพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมที่รับผิดชอบเรื่องนี้ค่ะ
และเชื่อว่าจะสามารถดำเนินการให้เกิดความเรียบร้อยได้
ขออย่ากังวลสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะจะมีการขออนุมัติ

ขอให้เพิกถอนคำสั่งของอนุญาโตตุลาการ
ที่ชี้ขาดให้สำนักงานสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ลดค่าสัมปทานให้ ไอ ที วี และจ่ายค่าชดเชยค่ะ
ค่ะยังมีความเห็นมาจากพลเอกภัยบูลคุ้มฉายาด้วยนะคะ
ในกรณีที่พระธรรมชโยเตรียม
ยื่นศาลขอถอนฟ้องหมายจับว่าเป็นสิทธิที่ทำได้ตามกระบวนการค่ะ

ก็ต้องดำเนินการตามนั้นค่ะจริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ